หลังจากที่คุณแม่พนิดาเนี่ยตัดสินใจว่าจะอายัดร่างของลูกสาวก็คือ
คุณแตงโมเพื่อให้ส่งผ่าอีกรอบหนึ่ง
คนที่ดีใจคือพี่เต้ครับ
พี่เต้มงคลกิจบอกว่าโอ้โหคุณแม่ตัดสินใจถูกแล้ว
แต่ทีนี้พี่เต้นี่ถึงขั้นอยากจะให้ท่านนายกนะ
อายัดเรือโคบอลทุกลำในประเทศไทยอะคุณผู้ชม เพราะมันมีประเด็นว่า
หรือมีการสลับเรือหรือเปล่าไปฟังพี่เต้ครับ
ฝ่ายผลิต ผมขอฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ มีอยู่สองส่วนคือ
เรือโคบอล สัญชาติอเมริกันในประเทศไทยเนี่ยจดทะเบียนกับกรมเจ้าท่าไว้
แต่ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ย ว่าไม่มีการเปลี่ยนลำเรือเนี่ย
ต้องเอาเรือที่จดทะเบียนทั้งเก่าและใหม่ที่ขึ้นกับทะเบียน
ที่กรมเจ้าท่าทั้งหมดเนี่ยมาตรวจสอบในการฉายแสงนะฮะ
ตรวจสอบเป็นการฉายแสงสมมุติถ้ามีคราบเลือด
ต่อให้ล้างไปก็ไม่ออกครอบครัวของคุณแม่แตงโมเนี่ย
ต้องการชนะสูตรพลิกศพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
มันจะต้องตอบสังคมได้นะฮะในแต่ละประเด็นซึ่งเอ่อ
ที่ขานะครับและสิ่งสำคัญที่พี่น้องประชาชน
ฝากผมบอกมาคือให้ตรวจ
วัยวะเพศของผู้ตายด้วย

จำได้ใช่ไหมที่ก่อนอันนี้มีคนออกมาตำหนิพี่เต้พี่ปุ้ย

ทำด้วยใจครับทำด้วยใจต้องการหาความจริง
เพื่อคืนความยุติธรรมให้กับวิญญาณของคุณตังโม
ครอบครัวและก็ทำเพื่อประชาชนที่รักคุณแตงโมทุกคน
เต้บอกจะค้นหาไปจนสุดทาง
ปลายทางอยู่ที่ไหนพี่เต้อยู่ที่นั่น
ถึงแม้จะมีอุปสรรคเขาไม่ถอยแน่นอนนะ